ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์เศร้า
เพราะว่าเจ้าบ่าวรายหนึ่งคือเขาวางแผนจะแต่งงานกับเจ้าสาวอยู่แล้วอะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจค่ะทำพิธีแต่งงานเหมือนเดิมกับหญิงสาวคนนี้แหละ
แต่ทำต่อหน้าโรงศพเลยอะค่ะโอ้โหเศร้าสลดมากนะคะ
นี่เป็นภาพที่ใครเห็นก็ต้องสะเทือนใจเพราะว่า
นี่คือจริงมันเป็นความหวังมันเป็นความสุขของคู่รักคู่หนึ่งที่เขาจะแต่งงานนะคะ
แล้วปรากฏว่ามันเกิดเหตุไม่คาดคิดกับเจ้าสาว
เขาสะเทือนใจมากค่ะที่ต้องมาจัดงานแต่งงานแบบนี้
กับแฟนสาวที่ไร้ลมหายใจไปแล้วนะคะ
คุณโจ้ในชุดเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นตำรวจทำงานอยู่จังหวัดสงขลาค่ะ
เขาบรรจงหอมเจ้าสาวคือนางสาวสุพัตราคำปัจฉิม

ซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเก๋งชนประสานงากับรถกระบะ
ค่ำวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่น้องโอ้โดยสารรถเก๋งไปกับแม่
และอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นจากฝนที่ตกหนัก
ทำให้รถมันลื่นถลายเสียหลักชนประสานงา
แล้วก็ทำให้เธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเลยนะคะ
วันนี้เนี่ยคุณโจ้แฟนนุ่มเดินทางมาร่วมงานศพ
ที่บ้านเกิดของแฟนสาวที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งแม้ว่าจะเสียใจอย่างมาก
แต่ว่าคุณโจ้ค่ะก็มาช่วยกันกับเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยนะคะ
ทำผมค่ะแต่งหน้าแต่งชุดเจ้าสาวให้กับน้องโอ้
แล้วก็บอกว่าเขากับแฟนสาวกำลังจะแต่งงานกันอีกไม่กี่เดือนแล้วอะค่ะ

ก็เลยขอทำหน้าที่แฟนแต่งตัวให้น้องโอ้เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุด
ก่อนที่จะชาปนกิจศพในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ

ค่ะจะกลายเป็นจากความสุขกลายเป็นความเศร้าเลยเสียใจด้วยนะคะ